ก่อนที่จะไปดูคลิปพระสงฆ์กับศรีกาตบตีกันในวัด
ดูเรื่องนี้ก่อนนะเพราะว่าเป็นโพสต์ที่หลายคนค่อนข้างวิภาควิจารณ์กันเยอะค่ะ
เป็นโพสต์โพสต์หนึ่งในเฟซบุ๊คที่เขาเอารูปเด็กนักเรียนคนนึงเนี่ย
ลักษณะคือเหมือนถูกทำร้ายร่างกายใบหน้ามีรอยเย็บมีหัวแตกอะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ
แล้วเขียนบอกว่าเนี่ยน้องเขาถูกรุ่นพี่ทำร้าย
ทำร้ายร่างกายเออแบบนี้เลยที่โรงเรียนแล้วเขาบอกว่ามีการร้องเรียนเรื่องนี้ถึงโรงเรียนแล้ว
ทางผอโรงเรียนบอกว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่เดี๋ยวน้องทั้งสองคนจะหมดอนาคต
เดี๋ยวมันจะเสื่อมเสียต่างนานาเขาก็เลยอยากจะออกมาเรียกร้องความยุติธรรม
เดี๋ยวมาดูกันว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงเพราะว่าเราส่งผู้สื่อข่าวลงไปหาน้องที่ถูกทำร้ายแล้ว
ถ้าเจ็บขนาดนี้ไม่ใหญ่ไม่ได้นะ
เดี๋ยวมีคำชี้แจงจากพอด้วยเหมือนกันนะคะ
อันนี้เป็นภาพต้นโพสต์ค่ะ เป็นภาพต้นโพสต์นะคะ เป็นนักเรียนชั้นม ห้า คนหนึ่ง
ก็คือถูกทำร้ายสะบักสบอมเลือดอาบหน้าเลยนะคะ
มีบาดแผลอยู่ที่ศีรษะใบหน้าแล้วก็ดวงตาด้วย
เราส่งทีมข่าวลงไปพบน้องคนที่บาดเจ็บเนี่ยค่ะ
น้องเรียนอยู่ชั้นมห้าโรงเรียนแห่งหนึ่งย่านธนบุรี

เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น แปด กันยายนหน้าร้านขายอาหารใกล้โรงเรียนค่ะ
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
หลังจากไปส่งเพื่อนร่วมห้องที่เป็นผู้หญิง
แล้วอยู่มีรุ่นพี่มหก ขี่รถมากับเพื่อนบอกให้เขาจอด
เพราะไม่พอใจที่เขาไปส่งเพื่อนร่วมห้องที่เป็นผู้หญิงคนนั้น
เพราะเพื่อนคนนั้นเนี่ยเป็นแฟนเก่าของรุ่นพี่

ชกทั้งต่อยจนเลือดอาบหน้า
พอมีชาวบ้านมาเห็นรุ่นพี่ก็ยังโกหกซึ่งซึ่งหน้าเลยว่า
น้องเขารถล้มกำลังจะไปส่งทำแผล

ว่านี่มันแผลถลอกหรือว่าแผลจากอะไร
ก็เลยส่งน้องไปรักษาที่โรงพยาบาลแทน
เอาลองฟังเสียงน้องที่ถูกต่อยนี่หน่อยนะคะ

พี่เขาจะโกหกชาวบ้านว่าโดนรถเฉียว

เพื่อจะได้เบิกพรบแทน

ครับ ก็คือเขาให้เราพูดอย่างนั้น

จะเอาไว้ถึงที่สุดให้ผมได้รับความยุติธรรมที่สุดนะครับ

นอกจากจะโกหกชาวบ้านซึ่งหน้าแล้วนะว่า

พี่ชายของคนที่ได้รับบาดเจ็บ

คู่กรณีเนี่ยห้าวมากเลยนะ

เพราะหลังจากที่ทำร้ายน้องเขาแล้วเนี่ย
ยังโพสต์ภาพน้องชายเขาที่สภาพเลือดอาบเต็มหน้า
ลงสตอรี่ของตัวเองแบบไม่เกรงกลัวอะไรเลย

ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยมาหาที่โรงพยาบาลเลยนะ

สั่งห้ามไม่ให้แจ้งความ
เพราะกลัวว่าเด็กทั้งสองฝ่ายจะเสียอนาคต
และถ้าเกิดมีการดำเนินคดีเป็นคดีความอะไรเกิดขึ้น
จะไล่ออกจากโรงเรียนทั้งสองฝ่ายเลย

ผมงงมากกับผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้ว่า

แล้วถ้าเกิดน้องเขาพิการไปจะเกิดอะไรขึ้น
คุณเป็นห่วงชื่อเสียงมากกว่าชีวิตเด็กเหรอ

เบื้องต้นค่ะเขาพาน้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เลย
คู่กรณีที่เป็นรุ่นพี่มหกมาก่อน
สภาพจิตใจแย่มากตอนนี้
ไม่อยากจะเรียนที่โรงเรียนนี้อีกแล้ว

อ้าวฟังโรงเรียนหน่อยซิเขาบอกว่า
ไปพูดแบบนั้นน่ะผอโรงเรียนว่ายังไงผอบอกว่า โรงเรียนรับทราบเรื่องแล้วนะ
ซึ่งฝ่ายม หก ยอมรับผิดทุกกรณีแล้ว ซึ่งโรงเรียนก็มีการว่ากล่าวตักเตือน
ทำทันบนตัดคะแนนความประพฤติแล้วก็สั่งบำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือสังคม
เพื่อเก็บคะแนนความประพฤติใหม่ให้ได้ตามเกณฑ์เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเขาจะไม่จบการศึกษา
ปกติแล้วเนี่ยเวลาจบการศึกษามหกเขาก็ต้องมีทั้งคะแนนสอบแล้วก็คะแนนความประพฤติ
ถ้าคะแนนความประพฤติไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะไม่ได้จบ
อันนี้คือบทลงโทษจากโรงเรียนอันนี้คือคำชี้แจงจากผอนะคะ
ซึ่งผู้ปกครองของนักเรียนทั้งสองคนเนี่ยมีการพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยกันเบื้องต้นแล้ว
ซึ่งฝ่ายผู้ปกครองของรุ่นพี่มหกที่เป็นคนทำร้ายร่างกายรุ่นน้องเนี่ย
ก็ยินดีรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตลอดการรักษา
ทีนี้คือประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าแล้วยังไง

ถ้าลงบันทึกประจำวันแล้วเนี่ยคดีอาญามันยอมความกันไม่ได้